ผู้ชายคนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรเลยนะ

แล้วมีคนเอาไม้เบสบอลค่ะมาฟาดใส่หน้าเขา
ที่สำคัญนะคุณเรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งนานแล้ว
แจ้งความอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีอะไรคืบหน้า
เดี๋ยวอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูหน่อยสภาพของคนเจ็บณวันนั้น
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่มิถุนายน
แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะตอนเกิดเหตุ
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาออกไปทำอะไรในช่วงเวลานั้น
แล้วทำไมถึงไปโดนคนเอาไม้เบสบอลตี
ในซอยพลูเจริญตำบลบางฉลงที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
จับภาพตอนตีหนึ่งสี่สิบนาทีของวันที่ สิบแปด มิถุนายน
มีชายสองคนค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน
คนขี่เนี่ยคือนายอัครเดชนะคะหรือว่าในเวฟอายุสิบแปดปีเท่านั้นเอง
มีคนซ้อนมาด้วยคนซ้อนเนี่ยอายุเยอะหน่อยชื่อในตั้ม
นายธวัชชัยสมนึกอายุ สามสิบ ปี แล้วเขาก็ถือไม้เบสบอลไว้ด้วย
ไปทำร้ายนายสมิทสารพีทองอายุยี่สิบหกปี
คุณผู้ชมดูไม้เบสบอลที่อยู่ในมือเขา
นี่คือภาพกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะคะ
แล้วภาพนี้น้องสาวของคนเจ็บนี่แหละค่ะ
คือคุณอำมาราสารพีทองอายุยี่สิบสามปี

อำมาราน้องสาวเนี่ยเอามาร้องเรียน
เพราะต้องร้องขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
เพราะเธอบอกแบบนี้ว่าไม่มีใครมาดูแลเยียวยาช่วยเหลือพี่ชาย
ที่สำคัญเรื่องของคดีก็ยังไม่ถึงไหน

วันเกิดเหตุเธอเล่าแบบนี้ว่า
หลานชายของเธอเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอก
ไปเที่ยวร้านเหล้าค่ะแห่งหนึ่งแล้วอยู่ดีเนี่ยไปมีเรื่องกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
ตอนนั้นหลานโทรมาหาเธอบอกว่าเนี่ยน้ามาช่วยหน่อย

เธอก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาพี่ชาย
ก็เข้ากับว่าเป็นน้าชายของหลานอีกนั่นแหละค่ะ
โทรไปบอกพี่พี่สมิทพี่ไปดูหลานให้หน่อยดิ

ตอนนั้นพี่ชายก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปคนเดียวค่ะ
แต่ระหว่างทางคุณผู้ชมดูภาพนะ
เนี่ยเมื่อกี้ที่ขึ้นอยู่ด้านขวามือ
คือสภาพของนายสมิทหลังถูกทำร้าย

คือโหทำไมถึงทำเขาขนาดนี้คะเนี่ย
ตีเขาจนตาบอดคุณคิง
ฮะ ตาสิฮะ ตาบอดค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ตอนที่ตัวนายสมิทขี่ออกไปจะไปช่วยหลาน
ดันถูกคนดักตีด้วยไม้เบสบอลหงายหลังตกจากรถมอเตอร์ไซค์
หมดสติทันทีณเวลานั้น
แล้ว ตัวน้องสาวเล่าว่ามีคนพาพี่ไปส่งโรงพยาบาลแล้วพบว่าพี่ชายเนี่ย
นายสมิทกระโหลกแตกตาข้างซ้ายบอด
เธอตัดสินใจหอบหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความกับตำรวจสภบางพลี

เลยอยากมาร้องเรียนผ่านคุณกันจอมพลัง
แล้วนี่คือภาพที่เปิดเผยออกมาว่านายสมิธคนเจ็บมีสภาพแบบนี้
นายสมิทค่ะเล่าแบบนี้เลย
บอกว่าความรู้สึกเดียวที่เขาจำได้นี่ตอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลคุณคิงคุณผู้ชมดูสิคะ
เขาเล่าค่ะว่าสิ่งเดียวที่เขาจำได้นะเวลานั้น
ตอนเกิดเหตุคือมีของแข็งบางอย่างฟาดมาที่หน้าเขาอย่างแรงมาก
เขาชาไปหมดแล้วภาพตัดไปเลยค่ะ
รู้ตัวอีกทีคือตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเจ็บที่ตาข้างซ้ายปวดที่หัวเอามากๆ
จนกระทั่งหมอมาบอกว่าเขาตาบอดแล้วก็กระโหลกแตก
นี่คือสภาพปัจจุบันปิดตาเอาไว้เพราะตาบอดค่ะ
ยังรักษาตัวอยู่นะคะคุณสมิธ ส่วนด้านขวามือ คือคนก่อเหตุนายธวัชชัยคุณผู้ชมคะ
คือคุณสมิทเนี่ยก็เป็นหนักมากจนถึงขั้นตาบอดแล้วก็บอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
แล้วในขณะเดียวกันสืบหาข้อมูลเองค่ะคุณคิง

ไปหาข้อมูลขอบ คนก่อเหตุเองครับ
อยากรู้ว่าคนก่อเหตุเป็นใครแล้วตัวเองเจ็บหนักขนาดนี้
สรุปไปรู้มาว่าคนก่อเหตุคือขาใหญ่ในพื้นที่บางพลีสมุทรปราการ
แล้วไปเจอว่าคนก่อเหตุโพสต์เฟซบุ๊กข่มขู่เขาด้วย
ว่าถ้าเกิดว่านายคนนี้ถูกตำรวจจับเดี๋ยวจะมาเอาคืนเนี่ย

ฟังเสียงคนเจ็บหน่อยค่ะ ไม่เคยทะเลาะครับไม่เคยไปมีเรื่องเลยครับรู้จักกันแค่ห่างๆแค่
รู้ว่าเป็นใครรู้ว่าชื่ออะไรอะไรประมาณนี้ ใช่ครับ แต่ไม่เคยทะเลาะกันมาก่อน ยังรู้สึกตกใจงงว่าตีเราเรื่องอะไร ก็งงอยู่ครับ ตอนนี้ก็คือยังมีอาการมึนๆหัวปวดๆหัวเบลอๆอยู่เลยครับ ขอโทษนะครับ ตานี่บอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม รักษาไม่ได้เลยใช่ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมได้ยินไหมตานี่บอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม

อยู่ดีก็มีคนเอาไม้เบบอลมาตีฟาดหน้าจนตาบอดนะคะ

และเขาจะเลือกก่อเหตุแบบไม่เลือกคนด้วย
คือลักษณะเหมือนเจอใครก็ลงมือหมด
หลังก่อเหตุไม่มาเยียวยาคนเจ็บไม่พอ
ใช้ชีวิตปกติไม่สำนึก
ตอนนี้ประสานผู้กำกับสภ.บางพลีให้ช่วยตามคดีค่ะ จากที่แบบไปสอบถามนะก็คือโหไอ้นี่นี่ ก่างไปทั่วนะก่างไปทั่วอยากประกาศศักดานะครับนะแล้วก็จากจากข้อมูลของน้องเนี่ยก็คือเหมือนว่ามีปัญหากับตัวรุ่นน้องที่รู้จักมาก่อนแต่ก็ไม่เคยมีปัญหากับตัวเขาอะนะนะครับก็วันนี้ก็เลยพามาหา
ภูมิกับเพราะว่าหลังจากก่อเหตุเนี่ย หายไปเลย นะไม่เคยติดต่อมาเยียวยาไม่เคยมาดูแล
แล้วก็ เขากลัวว่าจะย้อนกลับมาทำร้ายเขาอีก
วันนี้ก็จะมาประสานทางท่านภูมิกับให้เร่งเอาตัวแล้ว
ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณกันจอมพลังเนี่ยพาทีมข่าวเราไปที่จุดเกิดเหตุด้วยนะ
แล้วก็ไปสอบถามพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละค่ะ
ก็คือหลายคนก็ให้ข้อมูลชาวบ้านเนี่ยบอกว่า
ตัวคนเจ็บนายสมิทเนี่ยกับน้องสาวเขาเป็นคนดีมากนะ

แล้วกลุ่มคนก่อเหตุแล้วรู้จักไหม
ชาวบ้านบอกไม่รู้จักนะแล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าด้วย

และอยากจะให้ตำรวจจับตัวให้ได้เพราะกลัวเรื่องของความปลอดภัย
ทีนี้พอรู้ว่าบ้านของคนก่อเหตุอยู่ที่ไหน
ก็คืออยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตะมนต์บางฉลงค่ะ
ก็มีการเดินทางไปที่บ้านหลังนี้ด้วย
ปรากฏว่านี่ลักษณะบ้าน เอากุญแจมาปิดล็อกเอาไว้นะคะครับ
แล้วไม่มีคนอยู่แน่นอนล่ะค่ะว่ามันล็อกมาจากข้างนอก
สอบถามผู้ใหญ่บ้านค่ะที่อยู่ในพื้นที่คือคุณวิษณุลอยแก้ว
ผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้คนก่อเหตุนั่นน่ะคือในตั้ม
ตั้มอยู่กับแม่บ้านหลังนี้ส่วนพ่อของตั้มเสียชีวิตไปแล้ว

และที่สำคัญเคยต้องโทษคดีค้ายาเสพติดติดคุกมาเป็นสิบปีแล้วด้วยค่ะ
นานอะ แล้วพอออกมาโลกความจริง ยังปรับตัวไม่ได้ ยาเสพติดครับ ใช่ครับ ครับโดยเป็นสิบปีครับ ใช่ ขาขาครับขา ใช่ครับ อืมอืม สถานที่กักกันเขาโดนข้อหาอะไรครับ อ๋อเสพยาเสพติดแล้ว ถูกกลับไปบำบัด ห้าสิบปีเหรอ มันมันจะจะติดหมายว่ามันไม่ได้โดนเสพเลย อ๋อขายยาเสพติด แล้วเขาอยู่แถวนี้เขาเหมือนก็เป็นขาใหญ่เลยไหมคุมแถวนี้ไหม อ่าก็ประมาณหนึ่ง อะในตั้มที่ผู้ใหญ่บ้านพูดถึงก็คือคนซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะคะ

ส่วนในเวฟคือในเวฟคือคนขี่มอเตอร์ไซค์นะคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะคุณกันนะคะคือพอรู้แบบนี้ว่าบ้านผู้ก่อเหตุอยู่ตรงนี้
คุณกันบอกว่าที่มาที่นี่แล้วมาดูที่บ้านเลยเนี่ยเพราะอะไร
ก็เห็นตัวนายคนก่อเหตุเนี่ยไปท้าทายไม่ใช่เหรอ
ว่ากูรออยู่ไม่เห็นมีใครมาเลย มาเช็คอินแล้วนะครับนะก็เมื่อวานเนี่ยเห็นชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่ากูรออยู่
ไม่เห็นมีใครมาเลย เออแต่มาแล้วก็ไม่เห็นจะเจอใครเลยเหมือนกันนะครับนะก็มาแล้วเนี่ยวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตั้งเนี่ยตั้งหกเจ็ดคนเนี่ย ก็มาดิครับท่านก็ออกมาดิครับก็รอเนี่ยเขาก็รอกันอยู่เนี่ยนะครับหมายจับท่านออกมาแล้วอะเนี่ยท่านทำคนอื่นเขาอะท่านยังจะปากดีท้าเขาอีกครับท่านไม่มีจิตสำนึกบ้างเหรอครับ
ทำเขาหนักขนาดเนี้ยนะคำคำที่ผมพูดนี่ผมว่าทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะ

เวลานี้ผมว่าท่านมีโอกาสเดียวที่ควรทำได้คือมามอบตัว

บอกให้มาไม่เห็นมีใครมาก็มาแล้วนี่ไงแล้วทำไมไม่อยู่
ตอนนี้สารอนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วสองรายนะคะ
ก็ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนผู้เสียหายเนี่ยได้ข้อมูลมาแบบนี้
คุณสมิธเขาบอกว่าเขาใช้เงินรักษาตัวเองไปถึง สามแสนเจ็ดหมื่น บาทแล้วนะคะคุณคิง
ตอนนี้อยู่ระหว่างในการขอความช่วยเหลือจากกระทรวงยุติธรรมตามขั้นตอน
และที่สำคัญขอเถอะตำรวจจับตัวกลุ่มคนก่อเหตุมาให้ได้สักทีค่ะ ส่วนเหตุการณ์นี้ครับไปดู